ดูกรุพระแตกกันบ้างดีกว่า
มีการพบพระเครื่องพระบูชาจำนวนมากนะ
ใต้ฐานเก่าหลวงพ่ออุดมโชค
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย
อายุประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสาม ปี
ของวัดเชตะวนาบรามที่จังหวัดกำแพงเพชร
พอกรุพระแตกแบบนี้ประชาชนจำนวนมาก

เปิดให้พุทธศาสนิกชนได้บูชา
เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารภายในวัดนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่แปดตำบลหนองปริงอำเภอเมือง

พากันค้นหาพระเครื่องและวัตถุมงคลต่าง
ที่อยู่บริเวณใต้ฐานเก่าของหลวงพ่ออุดมโชค
เพื่อเคลียร์พื้นที่เตรียมสร้างวิหารภายในวัดเชตวนาราม

โดยพระครูประหลัดโชคชัยชัยวุฒโธ
หรือว่าหลวงพ่อโชคชัยเจ้าอาวาสวัดเปิดเผยนะครับว่า
หลังจากที่ชาวบ้านและพระพิสุสมเนร
ช่วยกันเคลียร์พื้นที่บริเวณตรงนี้แล้ว
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ปรากฏว่ามีชาวบ้านพบพระเครื่องเนื้อดินพิมพ์ต่างจำนวนหนึ่ง
ซึ่งจะนำมาประมูลเปิดให้สาธุชนให้บูชากันนะครับ
รวมกับพระเครื่องพระบูชาที่ทางวัดพบในพื้นที่ทั้งหมด
เพื่อนำจตุปัจจัยมาก่อสร้างวิหารของวัดเชตวนาราม
หรือว่าวัดน้ำดิบให้แล้วเสร็จต่อไปนะครับ
หลวงพ่ออุดมโชคถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ของวัด
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยอายุประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสาม ปีแล้วนะฮะ
โดยช่วงที่ย้ายหลวงพ่อไปประดิษฐานไว้ที่สาราชั่วคราว

เพื่อรอการสร้างวิหารเมื่อเกือบสองเดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ

เพื่อจะวางเสาเข็มหรือว่าจะก่อสร้างวิหารต่าง
ใต้ฐานองค์พระกลับพบพระพุทธรูปสำริทปางลีลา
ที่พุทธศิลปงดงามจำนวนสององค์
มีขนาดความสูงถึงเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรเท่ากันนะครับ
แล้วก็ยังได้พบพระเครื่องเนื้อดินเผาอีกจำนวนหลายองค์ด้วยกัน
มีพิมพ์พระซุ้มกอพระลีลาเม็ดขนุน
กลีบบัวและพระอูทองเป็นต้นนะครับ
ได้เก็บไว้เพื่อนำมาให้พุทธศาสนิกชน
ได้ร่วมบูชาสมทบทุนสร้างวิหารของวัดให้แล้วเสร็จต่อไปนะฮะ
แต่ว่าการขุดพบแบบนี้นำพระขึ้นมา
แล้วก็จะให้เช่าบูชากันโฆษณาในวัดได้หรือเปล่า

แต่ว่าถ้าที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ห้ามไว้ห้ามวัดโฆษณาวัตถุมงคลนะครับ

ไม่รู้ว่าเจ้าคณะที่จังหวัดว่ายังไง
จะต้องใช้เงื่อนไขเดียวกันหรือเปล่านะคะ

เหมือนทำให้ประชาชนลุ่มหลงในทางของวัตถุนั่นเอง
แต่ก็ถือว่าตามความเหมาะสมของแต่ละวัดนะครับ